มาคุณผู้ชมหน้าหนาวแบบนี้เสื้อผ้าแฟชั่นหน้าหนาวมันก็เป็นที่ต้องการ
แต่มันไม่ใช่แค่เราที่ต้องการเสื้อผ้าที่สวยงามและอบอุ่น
บรรดาน้องที่เราเลี้ยงเขาเอาไว้เขาก็ต้องการเสื้อผ้าที่อบอุ่นเหมือนกัน
วันนี้เราจะพาไปช้อปปิ้งกับใบตองติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
เอาล่ะ คุณคะอากาศหนาวทุกที่ก็หนาวส่วนนี้ที่เพชรบูรณ์อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง
ก็เลยทำให้ร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นไม่ใช่แค่เสื้อผ้าแฟชั่นคนนะ
เสื้อผ้าแฟชั่นน้องหมาน้องแมวขายดีมากเป็นพิเศษ

ซื้อห้าตัวต่อกันเพราะว่านี่บรรดาแบบว่าเจ้าของอะพาไปเลือกซื้อพาน้องไปด้วยนะ
ไปเลือกซื้อหาเสื้อผ้าให้สัตว์เลี้ยงของตัวเองให้ใส่คลายหนาวกัน
แหล่งเสื้อผ้าแฟชั่นที่ได้รับความนิยมเนี่ยอยู่ในเขตอำเภอบึงสัมพันธ์นะคะ
ก็คือตรงนี้คลินิกเดอะฮักเพชรคลินิกนะคะ
ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่ง หมู่เจ็ด ตำบลทรัพย์สมอทอน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นคลินิกรักษาสัตว์คุณจำหน่ายอาหารอะไรต่างอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงหมดเลยนะคะ
โดยนายแพทย์เจษดาโชธจิตรากรเจ้าของร้านนะคะสัตวแพทย์นะคะ
มาจับจ่ายใช้สอยมาเลือกช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าให้น้องกันเยอะแยะ
คลินิกเนี่ยค่ะเขาก็ได้มีการคัดเลือกเสื้อผ้าที่เป็นแฟชั่น
ในขนาดไซส์แตกต่างกันมาวางจำหน่ายหน้าร้าน

ตัวใหญ่ก็ต้องจ่ายแพงนิดนึง
นี่ตุ้งแช่ตุ้งแช่เลยนะ ตุ้งแช่ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่า
ราคาเขาตามขนาดว่ากันไปแล้วก็เป็นแฟชั่นด้วย
สำหรับชุดที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นชุดที่มีสีสันสดใส
การ์ตูนชุดแฟชั่นตามกระแสอะไรต่าง
รวมไปถึงชุดวินมอเตอร์ไซค์
คุณดิฉันก็เจอชุดวินมอเตอร์ไซค์

จอดรอรับอยู่เห็นไหมนี่โอ้วินมอไซ

จอดจอดอยู่กับมอไซค์ก็ลงมารอรับ
อ๋อเหรอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้หลังออฟฟิศเรา